ผู้ชายคนนี้บ้างค่ะที่นครศรีธรรมราช
ผู้ชายคนนี้ก็ถูกตำรวจสพทุ่งใหญ่เนี่ย
บุกไปจับที่บ้านพักเลยนะคะ
เพราะว่าทำร้ายร่างกายภรรยาจนน่วมค่ะ

โดยบอกว่าภรรยาเนี่ยคบผู้ชายคนอื่นค่ะ
นี่เป็นตอนที่ตำรวจก็บุกไปที่บ้านเลยนะคะ

มีผู้หญิงถูกสามีทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
แล้วสามีก็มีอาวุธปืนด้วยก็กลัวจะร้ายแรงกว่านี้นะคะ
ตอนตำรวจไปเนี่ยนายกฤษดา
เดินถืออาวุธปืนส่งเสียงเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วพอเห็นตำรวจก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน

แต่ตำรวจก็ตามเข้าไปนะคะ
วิ่งไล่ตามไปจับตัวเอาไว้ได้

ก็ปรากฏว่าข้างในพบนางสาวจันจีรา
ทรัพย์สินอายุสามสิบหกปีเป็นภรรยาในกฤษดานี่แหละค่ะ
เดินออกมาจากห้องนอนสภาพนี่คืออิดโรยนะคะ
ร่างกายมีบาดแผลเขียวช้ำไปทั้งตัวเลย
แล้วก็มีอาการโอ้โหดูรอยเขียวคุณผู้ชม
นี่ดูต้องโดนอะไรเนี่ยตีใหญ่ขนาดนี้
คือแบบฟกช้ำไปทั้งตัวนะคะ
แล้วก็มีอาการหวาดภาวะด้วยค่ะ
ครับ ต้องไป
ต้องไปตรวจสักหน่อยแหละเพราะว่ามันเพราะว่ามันเป็นแผลอย่างนั้น

ไม่ค่ะไม่เคยเห็นมัน ถึง

นะคะเพราะว่าสามีมีอาวุธก็เลยไปแจ้งความ
นะคะนายกฤษดาเนี่ยก็ถูกคุมตัวไปค้นตามจุดต่างๆของบ้านนี่อันนี้จะเห็นว่าเจอปืนนะคะขนาดเก้ามิลลิเมตรซ่อนอยู่ใต้ที่นอนกระบอกหนึ่งแล้วก็พบยาบ้าสองเม็ดอุปกรณ์
การเสพยานะคะตำรวจก็นำตัวในกฤษดาไปสอบสวนที่โรงพัก
สารภาพค่ะบอกว่าเสพยาบ้าไปสามเม็ดจนตัวเองเนี่ยหลอน
แล้วก็ทุบตีภรรยาจับเธอขังไว้ในห้องนอน
แล้วก็อ้างว่าภรรยาเนี่ยแอบคบชายอื่นก็เลยต้องลงมือทำร้ายค่ะ
ส่วนนางสาวจันจิราให้ข้อมูลบอกว่า
หลังจากสามีทำร้ายและขังเธอไว้ในห้องนอน
เธอก็แอบถ่ายภาพรอยฟกช้ำบาดแผลของเธอเนี่ย
ส่งไปให้เพื่อน เนี่ยค่ะ โอ้ยคุณวราพรสามีเจ็บขนาดโดนตี

ค่ะ เออ โอ้โหนี่นะนี่ฮะนี่ฮะ
แต่ตัวเองเนี่ยก็คือส่งส่งภาพแผลรอยฟกช้ำไปให้เพื่อน

ค่ะก็เลยถึงตำรวจแล้วก็มาช่วยเหลือในที่สุดนะคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวไปดู
อีกรอบหนึ่งก็ล็อกนะคะไม่มีคนอยู่ที่บ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าเขาสนิทกับนางสาวจันจิลานะ
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่าทะเลาะกันกับสามี
จันจิลาเองเป็นคนเงียบก็ไม่ค่อยได้เล่าอะไรให้ฟังค่ะ
ชวนแรงคือว่าแกกันนี่กับคนหมาตีเนี่ย ตีผู้หญิงกันนะ ค่ะ ซึ่งกับผู้ชาย ครับ

รู้จักไม่ค่อยแรงกับผู้ชาย แล้วถึง

ในทางคดีเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวน

ในข้อหาครอบครองอาวุธปืนไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
มียาเสพติดในครอบครองมีสารเสพติดในร่างกาย
ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายเนี่ยคุณนัทพงศ์อย่างที่บอก
เมื่อกี้นี้สามีเจ็บยังเอายาหม่องไปทาให้
ภรรยาเขาไม่ประสงค์จะดำเนินคดีนะคะ
ค่ะ ข้อหานี้ก็เลยไม่มีค่ะ